อันนี้หนึ่งครอบครัวผ่านไปเดี๋ยวปุ้ยจะมีอีกหนึ่งครอบครัวใช่ไหม
ว่าด้วยเรื่องผัวเมียเหมือนกันนะถามพี่เบิร์ตในฐานะที่มีภรรยา

ถ้ามันเกินเวลาอะไรไปมันก็ต้องมีบ้างผู้หญิงเขาก็ต้องบ่นบ้างมั้ง
ก็นิ่งดิต้องนิ่งต้องยอมรับสภาพไป
แต่นี่เขาไม่นิ่งไงฮะสามีคนนี้
พอภรรยาบ่นมากโมโหค่ะ

พอบ่นมากปุ๊บคว้าปืนยิงภรรยานะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมินะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณซอยหน้าวัด
บ้านเลขที่หนึ่งแปดสามหมู่สิบหก
บ้านโนนเปื่อยตำบลตลาดแร้ง
อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชายภูมิค่ะ

ชื่อว่าคุณบุญเทียมสิงหนนตาดอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
ถูกยิงเข้าที่ขาทั้งสองข้าง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้น

เพื่อให้แพทย์รักษาเป็นการด่วนนะคะ
สอบถามลูกสาวคนเจ็บเล่าบอกว่า
พ่อกับแม่เนี่ยทะเลาะกันอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ก่อนที่แม่จะเดินออกไปที่ถนนหน้าบ้าน
แล้วจู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดปั้ง
ไม่คิดว่าพ่อจะยิงแม่
จังหวะนั้นลูกสาวบอกว่าแม่ล้มลงกับพื้นจมกองเลือดเลยนะคะ
ส่วนมือปืนสามีชื่อว่านายอเดี่ยวพันตะคุอายุสี่สิบห้าปี
นายเดี่ยวเนี่ยถูกตำรวจจับกุมได้นะคะ
แล้วก็เล่าทั้งน้ำตาอาการคือ คลั่ง เล่าทั้งน้ำตาเลย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่ทำลงไปเนี่ยเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
เขาเล่าบอกว่าหลังจากก่อเหตุแล้ว
เข้าไปทิ้งปืนไว้ที่บริเวณข้างถังขยะข้างบ้าน
แล้วก็เดินไปสงบสติอารมณ์อยู่บริเวณบ้านเพื่อนในระแวกนั้น
ก่อนเกิดเหตุได้ไปดื่มสุราที่บ้านเพื่อนดื่มจนเมาแล้วค่ะ
พอเมาเสร็จปุ๊บกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วถูกภรรยาต่อว่าเขาพยายามเดินหนีแล้วนะคะ
แต่ภรรยายังต่อว่าไม่หยุดค่ะ
โมโหก็เลยไปคว้าปืนแก๊ปยิงภรรยาตัวเองไปหนึ่งนัด
นายอเดี่ยวบอกว่ารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป
รับว่าไม่ได้ตั้งใจทำไปเพียงเพราะโกรธอารมณ์ชั่ววูบ
ที่ถูกภรรยาต่อว่านะคะ
หลังก่อเหตุเสร็จแล้วผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ญาติพี่น้อง
ช่วยกันควบคุมตัวนายอเดี่ยว
คนที่ยิงภรรยาตัวเองส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
แล้วตำรวจเองก็พาไปชี้จุดที่ทิ้งอาวุธ
ก็คือข้างถังขยะไม่ไกลจากตัวบ้านนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ควบคุมตัวนายอเดี่ยวไปที่โรงพัก
สงบสติอารมณ์เพราะนายอเดี่ยวเนี่ยร้องไห้เสียใจตลอดเวลานะคะ
ตำรวจบอกว่าต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
แม้ว่าจะยิงภรรยาตัวเองก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอะค่ะ